เป็นเรื่องที่มีคนเขาไปช่วยตำรวจโบกรถ

เป็นตัวฟ้าเด็กคนหนึ่งจิตอาสาคุณผู้ชม
แต่งตัวทาสีทาหน้าเป็นโดเรมอนนะ

เพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับเด็กนักเรียน
ไปดูหน้าตาของโดเรมอนกันหน่อยเหมือนหรือเปล่า

จากกรณีโลกโซเชียลได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า

มีภาพตำรวจจราจรคอยอยู่ข้างกับเด็กนักเรียนชายคนนี้
เขาทาสีนี่สีฟ้าทั่วตัวเลย

มีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายทีเดียว
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปตรวจสอบหน้าโรงเรียน

นี่ไปพบเด็กชายคนนี้ครับเด็กชายพาสกรกาญจนาเจริญ
อายุสิบสี่ปีเองคุณแต่ว่าตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากน้องโตไวนะคะเนี่ย

ก็ไปสร้างรอยยิ้มให้กับผู้พบเห็น

ภูมิใจนะที่มีส่วนในการช่วยเหลือสังคม
ช่วยส่วนรวมไม่ได้รู้สึกอาย

ก็มีความสุขไปด้วยส่วนจะแต่งแบบนี้
ตลอดไปหรือเปล่าก็ต้องแล้วแต่อาจารย์แหละ
จะให้ช่วยงานจราจรหรือเปล่า
แล้วก็จะให้ช่วยงานต่อไปอีกมากน้อยแค่ไหน

ถ้าทำให้คนอื่นยิ้มได้ผมก็ดีใจ
ไปฟังเสียงน้องพาสกรหน่อยนะครับ
มันเป็นไอเดียของครูครับ อ๋อ แล้วมีความรู้สึกไงบ้าง ก็ ถ้า
มันทำให้คนอื่นยิ้มผมก็ดีใจครับ จะทำทุกวันไหม อันนี้
ก็ไม่น่าไหวครับ ก็มีนิดบ้างนิดหน่อยครับ แล้วทำไมถึงเต็มใจอยากจะทำ

คนอื่นได้มีความสุขก็โอเคครับ มีหลายคน
เป็นห่วงแล้วน้องจะล้างออกยังไง จริงคือตอนแรกดิฉันนึกว่าน้องใส่เสื้อแขนยาวสีฟ้า ทาสีเลยทาสี ปรากฏ

ผู้ปกครองที่มาส่งนักเรียนบอกว่าน่ารักดี
ทำให้มีความสุขตามไปด้วยครับ
ด้านนายอดิตกาญจนภัยริน
หัวหน้ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโรงเรียนชนราศดรอำรุง

เป็นนโยบายของนายอุทัยสิงโตทองภูมิในการโรงเรียนครับ
ต้องการให้เด็กนั้นใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
เห็นว่าการจราจรช่วงเช้ามันหนาแน่น
จึงให้กองลูกเสืออาสาจราจรไปช่วยด้านนี้นะครับ
ให้สัญญาณมือแล้วก็ให้ความสะดวกการจราจรหน้าโรงเรียนนะครับ เดิมจากนโยบายของผู้อำนวยการอุทัยสิงโตทองนะครับ ก็กำชับให้งานลูกเสือเนี่ย ช่วยดูแลในเรื่องของจิตอาสาการทำ
เพื่อสาธารณประโยชน์ส่วนรวมโดยเฉพาะการดูแลนักเรียนในช่วงเช้าของจราจรเนี่ย
ก็จะทำอย่างไรให้มีลูกเสือที่อาสา
หรือเด็กที่อาสามาช่วยดูแลน้อง
หรือคิดสร้างสรรค์สักนิดหน่อยนะครับ
เพื่อให้บรรยากาศเนี่ยรถที่ติดขับ

ด้านร้อยตำรวจโทพัฒสันเมืองซองครับเป็นรองสารวัตรจราจร
ตำรวจภูทรเมืองชนบุรีบอกว่าดีใจนะฮะที่มีนักเรียนที่มีจิตอาสาแบบนี้
เพราะว่าช่วงเช้ากำลังตำรวจก็น้อยด้วย
ได้มีเด็กที่ผ่านไปผ่านมาอบรมลูกเสือจราจร
ก็ไปช่วยกันก็เบาแรงแถมก็สร้างรอยยิ้มให้อีกด้วยนะครับ
เสร็จแล้วก็คงต้องมีการล้างเนื้อล้างตัวนะ